อีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมมีการไปพบยาเสพติดเป็นยาบ้าเป็นพันเมตรนะฮะ
แต่ว่าไม่ใช่ตำรวจไปเจอหรือว่าชาวบ้านไปเจอ

ไปเจอแล้วก็มาคาบเล่นคาบไปคาบมา
เจ้าของไปเห็นก็อ้าวนี่มันยาบ้านี่น่ะ

เจ้าสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบู้คุณผู้ชม

เมื่อคืนตำรวจโรงพักเมืองนครนายก

ที่ตำบลสามริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
หลังเจ้าของบ้านโทรศัพท์ไปแจ้งบอกว่า
สุนัขที่บ้านเขาเจ้าบู๊เนี่ยไปคาบยาบ้ามากัดเล่นตั้งหนึ่งพันเมตรนะฮะ
พอไปถึงก็ไปพบนายสยามไกรรัฐเจ้าของบ้านยืน
เขาบอกว่าหน้าซีดนะรอให้การกับตำรวจ
พร้อมให้การว่าเขากำลังจะออกจากบ้าน
ขับรถตู้นำเที่ยวไปรับลูกค้าที่นัดเอาไว้
เมื่อมองมาที่ล้อรถข้างหลังพบวัตถุก้อนหนึ่งมีร่องรอยสุนัขกัด
ก็หยิบขึ้นมาดูแกะไปแกะมาอ้าวมันเป็นห่อยาบ้าคุณผู้ชม

คือเขากลัวว่าจะถูกจับเองเดี๋ยวเข้าใจว่าเป็นของเขาเองนะ

คือสุนัขเนี่ยคาบไปกัดเล่นแล้วก็ที่เลี้ยงไว้ก็ชื่อเจ้าบู
นะฮะก็เลยแบบอะรีบไปตรวจสอบรีบแจ้งจำรวจนะครับ
ไปฟังเสียงของเจ้าของบ้านกันหน่อยครับ
เดินออกมาผมจะไปวิ่งรับลูกค้าครับเห็นวางอยู่
ผมก็เลยจับขึ้นมาแล้วเอามีดปาดดู ครับ ครับ
ข้างในเป็นอะไรพี่ ยาบ้า แล้ว เป็นยาบ้าครับ ครับ
ทำไมมันถึงมาอยู่ได้พี่ น่าจะหมาคาบมานะครับ
ตัวสีน้ำตาลเนี่ยเหรอครับพี่ โอเคครับหมาชื่ออะไรอะพี่ ใช่ครับ หมาอีบูครับ
ชื่ออีบู อ๋อเพศอะไรพี่ อ๋อ ครับ เพศเมียครับ
ปกติมันจะเฝ้าบ้านอยู่อย่างนี้ครับ มันก็จะหาคาบสิ่งของมาอย่างนี้นะครับ
คาบของมาเข้ามาบ้าน เป็นถุงเป็นรองเท้าเก่าเป็น พวกเศษกระดาษ
ก็คาบมาเล่นมันชอบเล่น อะหมาชื่อเจ้าบู้ใช่ไหมอ่า
ชื่อเจ้าบู้นะฮะบูบี้อย่างนี้แหละนะฮะเบื้องต้นตำรวจสันนิษฐานว่า
น่าจะมีพ่อค้ายาเสพติดนำไปวางไว้รอลูกค้าไปรับหรือว่าอาจจะเป็นการโยนทิ้งข้างทาง
เพราะเกรงว่าจะไปเจอด่านตรวจปรับปรามยาเสพติดหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
แล้วอาจจะมีมากกว่าหนึ่งพันเมตรด้วยซ้ำไปนะสุนัขคาบมาก็เลยมีการกระจายกำลังกันออกค้นหาซะหน่อย
เพื่อจะมีการพบเพิ่มเติมหรือเปล่าแต่ว่าก็ยังไม่พบร่องรอยของยาเสพติดเพิ่มเติมนะฮะ
ส่วนเรื่องของห่อยาเสพติด หนึ่งพัน เม็ดที่สุนัขคาบมาเนี่ยตำรวจก็จะส่งกองพิสูจน์หลักฐานหาลายนิ้วมือแฝงเพื่อหาพ่อค้ายาต่อไป
แต่ว่าเจ้าของไปจับซะแล้วสิก็ต้องตรวจสอบกันลึกหน่อยนะครับ
ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชมที่ตลาดเกษตรอำเภอเมืองมหาสารคามครับ หน่วยกู้ชีพจีเสียงเกาะแล้วก็ชมรมกู้ภัยพระเจ้าศรีโสพลก็รับแจ้งบอกว่า
แม่ค้าไปพบลูกสุนัขคอติดอยู่ในล้อซากรถไถเก่า
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะที่จอดอยู่ที่บริเวณตลาดก็เป็นลูกสุนัขเพศเมียอาการอ่อนแรงแล้ว
บริเวณคอติดอยู่ที่รูของล้อรถไถไม่สามารถนำออกมาเองได้ก็ร้องอยู่แบบนี้แหละครับ กู้ภัยก็ใช้เวลาสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ช่วยเหลือโดยการให้น้ำแล้วก็นำเครื่องตัดถ่าง
ค่อยนำตัวลูกสุนัขออกมาได้อย่างปลอดภัย
อย่างนี้นะฮะน่าสงสารทีเดียวมันพอดีหัวพอดีเลยนะ
ตรวจสอบพบว่าเจ้าลูกสุนัขมีทั้งหมดสามตัว
โดยหลังจากที่ช่วยลูกสุนัขออกมาได้แล้วบรรดา

แล้วก็มีคนนำลูกสุนัขกลับไปเลี้ยงหนึ่งตัวหน้าตาน่ารักทีเดียวนะครับ